มีผู้ชายคนนึงนะคะมาโพสต์คลิปในโลกโซเชียล
เพื่อจะถามชาวโซเชียลว่า

นี่ปีอะไรแล้วคะปีหกสามแล้วค่ะ

จ่ายค่าซ่อมไปแล้วสองแสนบาท

พอทวงถามไปก็ไม่มีคำตอบพยายามติดต่อไปโดนบล็อกเบอร์เฉยเลยอะ
เขาเลยถามว่าแบบนี้ผมจะทำยังไงดี ไม่แล้วเสร็จตั้งแต่ดูดิจ่ายตังค์แล้วไม่ทำอะ ยังไงอะ ผมไม่ได้เอาเงินพี่มาใช้นะผมก็ไปทำพี่ผมไม่รู้แต่คุณบอกว่าผมไปใช้เรื่องผมได้ไงคราวที่แล้วผมก็ถ่ายรูปไว้ ผมไม่เข้าใจคือถ้าไม่จ่ายตังค์แล้วแบบเออก็ว่าไปอย่างหนึ่ง ตรงเนี้ย
นี่นะคะเป็นคลิปที่โพสต์โดยสมาชิกผู้ใช้เฟซบุ๊ก
ที่บอกว่าใครว่างรบกวนโทรไปถามให้หน่อยนะครับ
ล็อกสายผมไปแล้วคนนี้เลยครับ
ช่างวานเป็นช่างและเจ้าของอู่อยู่ที่กาญจนบุรี
ทำรถฟอร์จูเนอร์สามปีกว่ายังไม่เสร็จ
จ่ายเงินไปแล้วรับปากมาหลายรอบแล้ว
ว่าจะเสร็จสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนั้น

ว่าเมื่อไหร่เสร็จอะ เอาเอาตามที่ช่างดูเนี่ย ฮะ ดูแล้วเป็นไงว่าคิดคิดว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่เสร็จ

ประมาณเดือนนี้เหรอผมโหรอมาหลายเดือนแล้วอะ
นี่เราคุยมาสามเดือนก็ประมาณเดือนที่สามเดือนที่แล้วนี่ประมาณเดือนนี้อีกแล้ว นี่ไง
งวดตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบงวดแรกยี่สิบแปดมีนาคมจ่ายไปห้าหมื่นบาท
งวดที่สอง เก้าเมษายนจ่ายไปอีกห้าหมื่นบาท
งวดที่สาม ยี่สิบสี่เมษายน สามหมื่นบาท
งวดที่สี่ เก้าพฤษภาคม สามหมื่นบาท

มิถุนายนอีก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทรวมแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน บาทค่ะ
จ่ายไปแล้วตั้งแต่ปีหกศูนย์ นี่ดาวรถคันใหม่ได้แล้วเนี่ย
ถูกต้องจ่ายครบเต็มจำนวนค่าซ่อมไปแล้วครับ
แต่นี่ปีหกสามกลางปีแล้วค่ะยังซ่อมไม่เสร็จ
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะส่วนใหญ่บอกว่าแบบนี้ก็คงจะต้องแจ้งความเอาผิดแล้วแหละ
เพราะถ้ารอไปเรื่อยซ่อมไม่เสร็จทักทีทวงถามไปไม่มีคำตอบ
ล็อกเบอร์ไปแบบเนี้ยโอ้โหแย่ไง แล้วเราจะใช้รถยังไงอะ อืม
ต้องรออีกนานแค่ไหนอะ เขาก็เลยเพิ่งมาตามเจอแล้วก็เป็นคลิปคลิปนี้ นะ ใช่
ก็อยู่ที่ว่าทางเจ้าของเนี่ยเขาก็ต้องชี้แจงว่าเขาซ่อมแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาตกลงซ่อมอะไรยังไงกันบ้างใช่ไหม
บางทีก็บอกว่าโอ้คนที่คอมเมนต์บอกเจ้าของรถใจเย็นจังรอมาตั้งสามปีเออ